ปกติรถกู้ภัยใครเห็นใครก็กลัวนะคะ
ใช้คำว่าเป็นรถใส่ศพรถใส่ผู้ป่วย
จอดที่ไหนใครก็ไม่อยากให้จอดนี่นะคะ
แต่มีกู้ภัยไอเดียเก๋ค่ะ
เอาตุ๊กตามาวางไว้ในรถกู้ภัยเต็มไปหมดแบบนี้เลย
เออก็ก็ลดอาการความกลัวไปได้นะ อ่า

หมีภูเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะเต็มรถไปเลย

วางไว้บนชั้นเรียงเป็นแนวยาว
วางไว้ข้างเปรย์นอนผู้ประสบเหตุก็มี
รถคันนี้เป็นของคุณเกียรติศักดิ์เปี่ยมสิริ
เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิป่อเต็กตึง

ตกแต่งรถนิสสันสีน้ำเงินของตัวเองนี่นะคะ
ตุ๊กตาซึ่งมีความน่ารัก
เป็นสีสันความสวยงามของรถกู้ภัย

เพราะรถกู้ภัยทั่วไปมันไม่มีแบบนี้
มีแต่อุปกรณ์การแพทย์แล้วก็ดูแล้วมันน่ากลัวเนี่ยนะคะ

ถึงที่มาที่ไปว่าทำไมเอาตุ๊กตามาวางไว้บนรถกู้ภัยแบบนี้ค่ะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วเสียไป แล้วคนนี้ก็ตั้งปฏิญาณกับลูกว่าจะทำกู้ภัยไงครับมาตลอดชีวิต ก็เลยเอาตุ๊กตาเริ่มตั้งแต่ตัวแรกอะที่ลูกชอบครับลูกเสียเอามาไว้หลังรถ แล้วพอนี้ก็เริ่มซื้อเริ่มอะไรมาเรื่อยๆอะพี่ ใช่ครับ แล้วก็เวลาผู้บาดเจ็บเขาจะได้ไม่กลัวไม่
น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยพี่ ขอแสดงความเสียใจก่อนเลยแล้วกันนะคะหลังจากรู้ที่มาที่ไปแล้วเนี่ยก็คือลูกสาวของเจ้าของรถ
ก็คือคุณเกียรติศักดิ์เสียชีวิต
แล้วคุณเกียรติศักดิ์ก็เลยเอาตุ๊กตา
ซึ่งเป็นของรักของหวงของลูกสาวที่เสียไปแล้วเนี่ย
เริ่มจากตัวแรกก่อนมาวางไว้
แล้วก็ไปหาเพิ่มขึ้นเรื่อยจนเต็มรถ

คุณกิติศักดิ์บอกว่าเมื่อเห็นตุ๊กตาจะคิดถึงลูกสาว
แล้วก็จะมีความสุขไปพร้อมกัน
คลายเครียดจากการทำงานผ่อนคลายความทุกข์ลงได้บ้าง

ให้แก่ผู้ประสบเหตุที่จะต้องขึ้นรถคันนี้
เวลาที่ต้องใช้บริการรถกู้ภัยค่ะ